ไปดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดนะครับ
คุณผู้ชมครับกลางดึกที่ผ่านมานี่เอง
ตำรวจบุกไปยึดเคตามีนล็อตใหญ่สามร้อยกิโลกรัมครับ
คราวนี้ซุกซ่อนอยู่ในโกดังแป้งมันนะฮะ

คาดว่าเตรียมที่จะส่งออกไปไต้หวันครับ
มีการขยายผลด้วยได้ของกลางอีกเพียบเลยฮะ
พลตำรวจเอกมนูเมฆหมอกนะครับ
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

นำกำลังเข้าไปตรวจค้นในโกดังเก็บแป้งมัน
ในโรงงานแห่งหนึ่งตำบลทวีวัฒนา
อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีครับ

มีถุงกระสอบขนาดใหญ่บรรจุแป้งมันน้ำหนัก
ประมาณแปดร้อยห้าสิบกิโลกรัมจำนวนสามสิบเก้าถุง
เจ้าหน้าที่ได้กรีดตรวจทีละถุง
และพบว่าข้างในซุกซ่อนเคตามีนไว้ทุกถุงนะครับ

พบเคตามีน้ำหนักรวมกว่าสามร้อยกิโลกรัม
ซุกซ่อนนะครับปนอยู่กับแป้งมัน
คาดว่าเตรียมไว้นะครับเพื่อรอส่งไปไต้หวัน
จากการสอบสวนนางสาวสาวภาอายุยี่สิบเก้าปี
เธอคนนี้มีหน้าที่ดูแลการบรรจุและขนส่งแป้งมัน

จะมาทำงานเป็นครั้งแรกนะ
พอโดนจับได้ซัดทอดเลยดี
ท็อปเนี่ยเป็นคนมอบหมายให้ดูแลยาเสพติด
แล้วเตรียมจะส่งออกทางเรือออกนอกประเทศ
โดยนำเคตามีนนะครับที่มีคนนำมาส่งให้ที่โกดังเนี่ย

แต่ละถุงแต่ละถุงเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่

เจ้าหน้าที่ขยายผลเลยดีมากทำงานเร็วฮะ
ไปตรวจค้นที่บ้านเลขที่ สอง
ถนนประชาราชบำเพ็ญแขวงสามเสนอก
ห้วยขวางกรุงเทพมหานคร
ตามคำให้การของนางสาวสาวภาว่าเช่าบ้านเอาไว้
เป็นสถานที่ซุกซ่อนยาเสพติด
จากการตรวจค้นในห้องนอนชั้นหนึ่งครับ

เป็นอัดแท่งบรรจุอยู่ในกล่องกระดาษ
สภาพพร้อมส่งหกร้อยแท่ง
น้ำหนักรวมประมาณสองร้อยยี่สิบแปดกิโลกรัม
ในห้องยังพบถุงลักษณะคล้ายกระสอบปุ๋ยครับ
สำหรับขนย้ายสินค้าข้ามแดน
ซึ่งตรงกับข้อมูลที่สาวภาแจ้งบอกว่า

เป็นที่บรรจุเตรียมส่งออกต่างประเทศ
ซึ่งจากการตรวจสอบยาเสพติดที่ตรวจยึดได้นะครับ
ว่าเป็นยาเสพติดที่ลักลอบผ่านเข้ามาทางชายแดนภาคเหนือ
และจากการสอบสวนนางสาวสวภาอ้างบอกว่า

ท็อปเนี่ยจะเอายาเสพติดมาพักที่บ้านหลังนี้
และให้เธอเป็นคนบรรจุได้ค่าจ้างครั้งละ หนึ่งหมื่น บาท
ทำแบบนี้มาปีนึงได้แล้วค่ะ

เพื่อนบ้านเห็นสวภาเนี่ยมาเช่าบ้านหลังนี้ได้เดือนหนึ่ง
ตอนที่ย้ายมาใหม่มีการขนของเข้ามามากผิดสังเกต
กระทั่งถูกตำรวจจับกลุ่มยาเสพติดได้ในวันนี้
อันนี้เนี่ยได้สามร้อยกิโลใช่ไหม
แล้วที่ไอ้เคยจับได้เป็น

ตะลึงยาเค สิบเอ็ดจุดห้า ตันก่อนนานี้ที่แถลงข่าวใหญ่จับกันนะครับ

กรัมนะฮะไม่ใช่กิโลกรัมที่ผมจะอ่านต่อไปนี้

จากเท่าไหร่นะ สิบเอ็ดจุดห้า

เหลือยาเคนหนึ่งจุดสองกรัม

แหลบบ่งชัดนะครับเป็นสารตัวอื่น
ผิดจากที่รมวแถลงจับใหญ่อันนี้
ไทยรัฐลงเอาไว้นะฮะอันนี้ก็มาเคียงข่าวให้คุณผู้ชมได้ทราบความคืบหน้าเดี๋ยวจะ

นี่แหละครับเขาใช้คำว่า
ปนเปื้อนอยู่ หนึ่งจุดสอง กรัมฮะจาก สิบเอ็ดจุดห้า ตัน

มันมีหนึ่งจุดสองกรัมแต่มากกว่านั้นมันไปไหนล่ะ
รัฐมนตรียุติธรรมท่านก็